ทีนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยแหมเอาอีกแล้วนะคะ
นักเรียนชายสองคนคนหนึ่งอายุสิบสี่กับสิบห้า

มาอีกแล้วต่างสถาบันมายืนใกล้กันเลย

ด่ากันไปด่ากันมามีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
อ้างว่าผมเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ

แล้วตามรายงานข่าวคือซ้อมด้วยนะคะ

น้องอีกคนหนึ่งเอามือถือถ่ายคลิปไว้
ภาพไม่ชัดแต่เสียงชัดมากค่ะ ทำไมไม่ได้ถ่ายอะ ถ่ายอะไรมานี่ ถ่ายอะไรยัง ยังไม่
ไม่มีสิทธิ์ที่จะถ่ายเว้ย ขึ้นไป มึงเก่าแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มึงอยากตายเหรอ อยากตายเหรอ มึงเก่าเหรอ
อีกคนนึงครับ เถียงเถียงอีกนี่แหละ กูยืนอยู่ตรงนั้นอะใคร กูควายเหรอ กูร้องสารวัตรสืบมึงเป็นอะไร จะถ่ายรูปจะถ่ายอะไร นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ

เป็นรองสารวัตรสืบสวนสอบสวน

คือคลิปนี้คุณผู้ชม

คนหนึ่งอายุสิบสี่ปีอีกคนหนึ่งอายุสิบห้าปีนะคะ

แล้วน้องยังมีบาดแผลที่ถูกทำร้ายร่างกายที่ลำคอด้วยนะ
ทั้งสองคนเลยที่ถูกทำร้ายร่างกาย

เป็นภาพของน้องที่ถูกทำร้ายร่างกายนะคะ

นักเรียนชายสองคนอายุสิบสี่กับสิบห้าปียืนรอรถเมย์
แล้วมีนักเรียนต่างสถาบันนั่งรถผ่านมา

จากนั้นมีชายคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
ของโรงพักฟังดีนะคะ
โรงพักษ์สพพระอินราชา

จู่ผู้ชายคนนี้แหละเข้ามาบีบคอ
แล้วก็ลากเด็กออกไปตบที่หลังตู้ปรายศนีย์

นักเรียนชายอีกคนนึงแอบหยิบโทรศัพท์มือถือ

ส่วนอีกคนถูกลากไปในห้องขัง
เตะทั้งซ้อม
เพราะฉะนั้นทางญาติทางน้องขอความเป็นธรรม
เรื่องนี้อยากให้ทางผู้บังคับการตำรวจภูทร

ตำรวจซ้อมผู้ต้องหาในห้องขัง
อันนี้นี่ไม่ควรเกิดขึ้นอย่างยิ่งเลยนะคะครับ